รับฟังข่าวนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะน้ำตาไหลได้นะฮะ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวของการถ่ายภาพ
คู่รักในชุดแต่งงาน
แต่ว่าเป็นการถ่ายภาพในช่วงเวลาที่ไม่ธรรมดา
เพราะว่าตัวผู้หญิงเองเป็นมะเร็งสมองขั้นสุดท้ายแล้ว
ตัวผู้หญิงบอกว่าอยากจะมีความฝัน
ใส่ชุดแต่งงานเป็นเจ้าสาวสักครั้งในชีวิต
เจ้าบ่าวก็ทำตามครับด้วยความรักนะ

งานนี้ร้องไห้กันทุกฝ่ายนะคุณ
ทั้งตัวเจ้าสาวตัวเจ้าบ่าวเอง
ญาติรวมถึงช่างภาพที่ไปถ่ายให้เนี่ยนะฮะ
นี่คุณดูบรรยากาศนี้นะครับ

การถ่ายเวดดิ้งของนายสมยศถาวร

ไม่ใช่ภาพการแต่งงานที่ธรรมดา

และสามีทำตามความฝันของฝ่ายหญิง
ที่อยากจะสวมชุดแต่งงานครับ

แพร่ในเฟซบุ๊กของเอกสตอรี่

ที่บ้านพักของทั้งคู่ในหมู่บ้านเข็กน้อย
ที่เป็นชุมชนชาวมงค์ โดยฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยก็สวมชุดสูท ส่วนฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยก็สวมชุดแต่งงานสีขาวสวยงาม สวมวิกผม แล้วก็นั่งบนรถเข็น
ถือว่าเป็นการทำตามความฝันของฝ่ายหญิงนะครับ

และงานนี้ฝ่ายชายก็รวบรวมความกล้า

ถึงโรคร้ายที่เธอเผชิญอยู่

รวมถึงญาติพี่น้องและช่างภาพก็รอ

ไปเป็นเชฟร้านอาหารในกรุงเทพ
ที่เขาจะไปเป็นเชฟที่โปแลนด์นะครับ

เดี๋ยวเราจะมาแต่งงานกันตามประเพณีมงค์
ก่อนที่จะพากันไปทำงานที่โปแลนด์อีกครั้งนะครับ
ภรรยาเริ่มมองเห็นภาพซ้อน
คืออาการเริ่มต้นนะมองเห็นภาพซ้อน
ก็พาไปพบคุณหมอคุณหมอก็วินิจฉัยนะครับว่า
เป็นมะเร็งสมองมีน้ำในสมองต้องเจาะออก
ตัวเขาเองตัวสามีเองนะคุณ
ปิดบังเรื่องของโรคมะเร็งสมอง

เพียงแค่ต้องเจาะน้ำในสมอง หนึ่งถึงสอง ปีก็หาย
มีการทำเคมีบำบัดมาต่อเนื่องนะครับ

เงินเก็บตอนนี้แทบไม่เหลือแล้วนะครับ
จึงต้องพาตัวภรรยากลับมาที่ประเทศไทย
แล้วก็มารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์ครับ

ภรรยาอยากได้อะไรอีกนะในชีวิตนี้
ยังเหลือความฝันอะไรที่จะต้องทำให้ภรรยาอีกนะครับ
ก็ไปนึกได้ว่าความฝันที่ภรรยาอยากจะได้
ก็คือเรื่องของการแต่งงาน
สวมชุดแต่งงานสักครั้งในชีวิต
กลายเป็นเรื่องราวที่แชร์เรียกน้ำตาในโลกโซเชียลได้นะครับ
เพราะว่าอาการอย่างที่คุณสมยศบอกนะครับ
อาการทางสมองก็จะมีผลเรื่องของการรับรู้
แต่ว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สามีเองก็ทำให้ภรรยาแล้วนะครับ
ในการที่ได้แต่งชุดแต่งงานนะครับ